เป็นรถตู้ของตำรวจเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าภาพที่เห็นเนี่ยคนที่ลงมาจากรถมีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชาย
แล้วลงมาที่ชายหาดเหมือนกับมาท่องเที่ยวชายหาดชะอำที่จังหวัดเพชรบุรีเป็นสิบคนเลยนะคะ
แล้วก็แต่งตัวแบบเที่ยวทะเลกันเลยอะค่ะ มี กีต้ามาด้วยค่ะแล้วนั่งกินอาหารอยู่ริมทะเลกันอย่างสนุกสนานนี่มีกี ต้าด้วยนี่
ก็เลยเกิดคำถามว่ามันทำได้ด้วยหรือเมื่อสักครู่นี้ที่คุณภาคภูมิเล่าหลักการไปจากทางตำรวจเอ๊ะ
ท่องเที่ยวแบบนี้นี่มันไม่ได้นี่มันขออนุญาตใช้รถตู้ของตำรวจไม่ได้นี่
มันคืออะไรมันได้หรือไม่ได้มันผิดหรือไม่ผิด
กตำรวจภูทรภาคสามชี้แจงกรณีนี้นะคะ
บอกว่าภาพภาพนี้ตรวจสอบแล้ว
จริงแล้วการนำรถไปใช้ตามคลิปนี้ค่ะ
มันเป็นแผนของตำรวจค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แผนเหรอ เป็นแผนการของตำรวจค่ะ
เป็นแผนการในการจับกลุ่มผู้ต้องหารายหนึ่ง
ที่หนีคดีมาเป็นสิบกว่าปี
ผู้ต้องหารายนี้ก่อเหตุใช้ปืนยิงภรรยา
และลูกเสียชีวิตสองศพในร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชศรีมา
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่แล้วผู้ต้องหารายนี้หลบหนีไป
สารจังหวัดนครราชศรีมาออกหมายจับ
ตำรวจก็สืบสวนตามตัวผู้ก่อเหตุ
จนผู้ต้องหาติดต่อมาหาตำรวจที่ไว้ใจ
แล้วบอกว่าอยู่สุราธานี
อยากจะออกจากพื้นที่เพราะขัดแย้งกับคนในพื้นที่
มารับตัวหน่อยอยากให้เอารถตู้ตำรวจมารับ
เพราะเกรงว่าจะถูกสกัดจับระหว่างทางครับ
ตำรวจก็เลยวางแผนเอารถตู้ของโรงพัก
แล้วก็พาพลเรือนขึ้นรถไปด้วย
เป็นการทำทีดูให้เหมือนว่าเป็นการท่องเที่ยว

แล้วก็เนี่ยเขาทำทีไปเหมือนนั่งรถไปเที่ยวกัน
แล้วแวะไปรับผู้ก่อเหตุรายนี้

นี่คือแผนการจับกลุ่มผู้ต้องหานะคะ

มันเป็นการของการสืบสวนติดตามจับกลุ่มคนร้าย
ในนั้นเนี่ยมีเจ้าที่ฝ่ายสืบสวน
ที่สามารถสืบสวนจนจับกลุ่มผู้ต้องหาคนสำคัญได้
แล้วสาเหตุที่ทำไมเป็นพลเรือน
เพราะว่าผู้ต้องหาคนนี้ไม่ไว้วางใจคนอื่นเลย
ยกเว้นตำรวจคนนี้คนเดียวนะครับ
จึงต้องทำให้เหมือนว่าทำให้เหมือนว่าไปเที่ยวกัน
สมมุติว่าถ้าสืบภาคแปดยังจับกลุ่มตัวไม่ได้
นายตำรวจท่านนี้ก็จะไปจับก็จะไปรับตัวนายสวัยขึ้นมาบนรถ
ซึ่งบนรถก็จะมีชาวบ้านมีพลเรือนอยู่บนรถ
ทำให้นายสวัยมั่นใจว่าไม่ได้มาจับกลุ่มเขาแน่
นะครับระหว่างทางทำไมต้องใช้รถตู้หลวง
ระหว่างเดินทางมาถ้าเจอด่านเป็นรถตู้หลวงก็อาจจะ
เป็นการพูดคุยกันนะครับก็ไม่เป็นที่สงสัยคือไม่โดนจับนะฮะ
ก็เคลื่อนย้ายมาแล้วในที่สุดแล้วนะครับ
พอมาถึงจุดหมายปลายทางเนี่ย
นายตำรวจท่านนี้ก็จะส่งสัญญาณ จับนายสวัยอยู่ดีครับเพราะนั้น สรุป
ได้ว่าครับว่าเรื่องนี้เป็นการใช้รถตู้
ตามนี้เลยค่ะเป็นรถตู้ของตำรวจสพพลกรังจังหวัดนครราชศรีมา
เป็นแผนปฏิบัติการในการไปนำตัวผู้ต้องหาหนีคดี
เมื่อสิบกว่าปีก่อนออกมาจากพื้นที่สุราธานีค่ะ
สมมุติถ้า ถ้าสวัยเขาไม่ถูกตำรวจพื้นที่จับไปก่อนเนี่ยมีอภิสิทธิ์ขนาด นั้นเลยเหรอรถนี่ใช้ราชการน
แล้วสวัยจะขึ้นรถตู้ตำรวจก็

ก็ทางผู้บังคับบัญชายืนยันว่ามีหลักฐาน
ว่าผู้ต้องหารายสำคัญรายนี้
ได้ติดต่อตำรวจคนนี้

แล้วก็มีการประสานไปยังตำรวจภูทรภาคแปด
เกี่ยวกับแผนการปฏิบัติการในครั้งนี้ด้วย
เขามีเป็นแผนการที่แบบแจ้งผู้บังคับบัญชาเรียบร้อย

รอตำรวจชี้แจงมาแบบนี้นะคะ แจ้งเพื่อทราบนะครับเอา